ผ้าหวานแหค่ะมันหนักไงคุณ

นะครับแต่ไม่ได้หวานแหจับปลา
เป็นการวานแหจับกรวยครับ

เค โอ้ ไม่ต้อง
ชิงแล้วนะครับนี่นี่ครับ

ท่าดิฉันเป๊ะไหมเมื่อสักครู่นี้

แต่พอได้พอได้อยู่พอได้อยู่นี่

มันหนักนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ว่าเบานะครับนี่เป็นไฮไลท์นะครับ
ที่เรียกเสียงฮือฮาแล้วก็เสียงเชียร์ได้เป็นอย่างดี
สำหรับกีฬาพื้นบ้านวานแหบนบกที่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวนะครับ
เพื่อให้แหนี่มันครอบกรวยได้มากที่สุดนั่นเอง

งานนี้เนี่ยผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเซียนหวานแหประจำหมู่บ้านเลยนะ
ที่ถูกคัดเลือกคัดสรรมาเป็นอย่างดี ไม่จำกัดอายุครับ
มีทั้งวัยรุ่นวัยกลางคนและวัยสูงอายุนะครับ
คุณผู้ชมครับกติกาเดี๋ยวเป็นอะไร เดี๋ยวตกใจหมด
ก็หวานแหแล้วก็โดดลงมาด้วยเหรอ
มันต้องสุดตัวเหวี่ยงแบบสุดตัวไง

เอา มาดู มาดูกติกาหน่อยไม่ยากครับเอา เอาเอา ค่ะ
ตัวแทนทั้งสิบสามหมู่บ้านนะครับต้องไปยืนอยู่จุดที่เตรียมจะหวานแหอยู่บนโต๊ะ
ตั้งสมาธิให้ดีเล็งให้แม่น
แล้วก็โยนมาตรงนี้แหละให้มันครอบกรวยให้ได้มากที่สุด
คือถ้าครอบได้ทุกกลวยนี่ก็คือชนะเลย
ถูกต้องครับแต่ว่าไม่ง่ายนะเห็นแบบนี้เพราะว่าแหมันน้ำหนักมันเยอะ
มันจะมีถ่วงมีโซ่ที่มันถ่วงอยู่นะครับ
โอ้โหแต่ละคนก็ล้มลุกคลุกคลานอย่างที่เห็น
บางคนเวียงแหล่วงบลักลงไปด้วย
คือถ้าไม่ได้เหวี่ยงบนบกแล้วเหวี่ยงอยู่บนน้ำ
นึกภาพได้เลยว่าเหวี่ยงไปปุ๊บก็ล่วงตกน้ำลงไปด้วยแหละครับ

ส่วนบรรดาคณะกรรมการและกองเชียร์ก็พากันชอบใจ

ส่งเสียงเชียร์และให้กำลังใจอย่างสนุกสนาน
และในที่สุดผู้ชนะก็สามารถวานแหครอบกลวย
ได้ทุกอันครบไปดู ภาพกัน อุ้ยเก่ง มาก ได้บ่ นี่ ฮึบ ชาโอเคโอ้ ไม่ต้องชิงแล้วนะครับนี่นี่นะครับเออโอเคนะครับ แน่นอนแน่นอนแน่นอน โอ้แน่นอนแน่นอน นี่
สะใจมากเป็นไง ยิ่งกว่าเชียร์มวย ยอดค่ะ
เออจริงเขามีเทคนิคอะไรไหมนะ

ให้คุณชนะหวานแหให้ดูหน่อยค่ะ
แต่ดิฉันว่าคุณชนะคงไม่หวานแหหรอกหวานส
ไปทั่ว มีด้วยเหรอคะคุณ อย่าพูดอย่างนั้นแหม ไม่มี

เคยไปหวานเสน่ห์ที่ไหนมีแต่อยู่ตรงหน้า
ไม่มีหวานเสน่ห์ที่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็น้องนิวนาว

เห็นพี่อาร์มเป็นคนน่ารักมีแต่คนรักไง
อันนี้ก็ยินดีด้วยดีเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
แต่ก็ไม่ได้นะไปดูเรื่องข่าวดีกว่า

การแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเป็นกิจกรรมหนึ่งในการแข่งขันงานกีฬานะครับ
เทพรักษาเกมครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนตะบนเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
เขาบอกว่าจัดเพื่อส่งเสริมและพัฒนากีฬา
ของเยาวชนและประชาชนในท้องถิ่น
ส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
และสร้างความสามัคคีในชุมชนนะครับ อืม ดีค่ะแต่ละ พื้นที่เนี่ยก็จะมีประเพณีมีกิจกรรมแบบนี้ต่างๆนานากันไปนะคะบางที เราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน ใช่